ยินดีกับบัณฑิตคนใหม่นะคะ
นี่ไม่ใช่ฮอกวอร์ตนะคะ จบปริญญาตรีใบแรกในชีวิตคุณผู้ชม จริง เลิศมาก

สวยสวยไหมล่ะคุณผู้ชม จริง สวยคลาสสิก ตรงนี้แหละ
จริงนะคะแม่ฮายบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าประโยคที่ว่าไม่มี ใครแก่ เกินเรียน เนี่ยเป็นเรื่องจริง นะคะ วันนี้เป็น สาว น้อยบัณฑิตเหรอคะ
แม้ปีนี้แม่ฮายจะอายุห้าสิบสามแล้วโอ้คุณผู้ชมแต่ไม่ท้อค่ะ
ขอเรียนต่อจนจบปริญญาตรีค่ะสาขารัฐศาสตร์นะเธอ

วิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีใช้เวลาทั้งหมดเจ็ดปี

แม่จบนานแล้วนะคะตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วนะคะ
แต่ว่าเพิ่งได้รับโดยแม่ฮายเนี่ยก็คือจบปริญญาโทด้วยอีกหนึ่งใบ

พันแม่อยากจะเป็นอาจารย์สอน
เพราะว่าชอบมากนะคะส่วนอย่างที่บอกไป
จะผันไปเล่นการเมืองหรือเปล่าแม่บอกว่าไม่แน่คุณผู้ชม
ส่วนคุณแม่ของพี่ฮายนั้นก็ถามว่าเอาแม่ดีใจไหม
แม่ก็ดีใจแต่แบบว่าชอบเล่นติดตลกนี่

น่ารักมากจริงนะคะคือแบบมีความสุขอะนะคะแล้วก็แม่ฮายของเรา
ฝากขอบคุณแฟนบันเทิงไทยรัฐที่ร่วมยินดีผ่านหน้าจอด้วยค่ะ
เป็นอีกวันหนึ่งที่ที่ภูมิใจภูมิใจตัวเองที่ตัดสินใจเรียน
ที่เขาบอกว่าไม่มีใครแก่เกินเรือนมันจริง
เรื่องจริง แจ็คเรื่องจริงเจ็ดปีแต่สองใบ

ค่ะ ตรีนี่ตรีใบแรกไหมคะ ตรีใบแรกค่ะ
เมื่อก่อนมันไม่มีปัญญาเรียนต้องบอกอย่างนี้ดีกว่า
บ้านเราก็คือเป็นวัยเรียนเนี่ยแต่ก็ไม่มี

เพราะมันต้องใช้เงินแล้วเราก็ทำงานมาโดยตลอด
ทำงานทำงานเฮ้ยเราอยากมีความรู้อะ
ความรู้เนี่ยมันมันทำให้เราแบบไปอยู่ตรงไหนก็ได้
การเมืองจะจะอนาคตไหมคะแบบ
ฮายอภพรมีป้ายติดอะไรอย่างเงี้ย เออไม่แน่

บางทีก็ชอบในการเป็นอาจารย์นะ
ชอบการสอนของอาจารย์แต่ละท่าน

ภูมิใจพูดทุกวัน พูดมาสองอาทิตย์แล้วเนี่ย

บอกแม่คนเยอะแม่มาไม่ได้อยู่แล้ว

แต่พอเอาชุดไปให้ใส่ที่บ้านเนี่ยพูดไม่หยุด
นะคะอีกคนนึงละกันลูกทุ่งโอปป้านะคะคุณโฟกัสกิติคุณค่ะ
จบคณะรัฐศาสตร์เนี่ยค่ะคณะเดียวกับแม่ฮายค่ะใช้เวลาสามปีครึ่งค่ะ

นี่ยืมเพลงพี่ก๊อตมาร้องให้ฟังด้วยจะเป็นยังไงไปฟังหน่อยค่ะ

ผม อยากจะบอกอะไรไหมคะคนที่แบบว่าอาจจะทำงานด้วยเรียนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับผมเชื่อว่าไม่มีคำว่าสายเกินเรียนนะครับ
รักคุณเสียยิ่งกว่าใครมอบกล่องดวงใจ
เอาไว้ที่คุณห่วงคุณเอาเสียยกใหญ่
หึงจนหัวใจว้าวุ่น
เป็นไงล่ะพี่แจ๊คได้ฟังเสียงร้องสด

เช่าตุ๊กดีกว่าไหมยินดีกับแม่ฮายดีกว่า